เมื่อวานนี้วันพ่อนะฮะก็มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นที่ครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เพราะว่า แม่กับลูกสาวเขาก็ทำขนมจีนน้ำยาป่า แล้วใส่ลูกชิ้นปลาเนี่ยฮะ นี่คือยังอยู่ที่หม้ออยู่เลยนะ
หลังจากเกิดเหตุที่บ้านแล้วเนี่ยยังค้างหม้ออยู่อย่างนี้ลูกชิ้นปลาลูกอย่างนี้
พ่อเนี่ยป่วยเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกป่วยติดเตียงนะฮะการเคี้ยวการกลืนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นัก
ปกติแม่ทำอะไรให้พ่อกินเนี่ยภรรยาทำอะไรให้สามีกินเนี่ยก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็ก
ใช่ขนาดเส้นขนมจีนก็ยังต้องหั่นเลยนะให้ ให้เล็กเล็กให้ละเอียดหน่อยอะ ต้องซอย
ลูกชิ้นก็ต้องหั่น เพราะว่า คนที่ประสบเหตุเนี่ยเขาชอบกินขนมจีนน้ำยา แกงป่าใส่ลูกชิ้นปลาอย่างนี้มากนะครับน้ำยาป่าเนี่ยนะฮะ แต่เมื่อวานนี้นะครับตอนที่กินอยู่อยู่ดีๆ ลูกชิ้นติดคอฮะ จนหายใจไม่ออกต้องตามกู้ภัยกูใช่้ชีพมา มาช่วยกันปั๊มหัวใจเนี่ยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวนะครับ อยู่ในหมู่หนึ่งซอย
หกเทพตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ผู้ที่ประสบเหตุแล้วก็เสียชีวิตคือนายปัญญาแผ่นทองอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ภรรยากับลูกสาวของผู้ตายก็ยังโศกเศร้าเสียใจนะครับ
หม้อขนมจีนน้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นปลาก็ยังเหลืออยู่เลยฮะแทบเต็มหม้อ
ลูกชิ้นปลาแบบกลมสีขาวที่ท่านเห็นใหญ่สักห้าหกเซนติเมตรเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ
ภรรยาของนายปัญญาชื่อว่านางเสี่ยมหงแผ่นทองอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
บอกว่าสามีชอบกินขนมจีนน้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นปลามาก
เมื่อวานนี้วันหยุดแล้วก็เป็นวันพ่อด้วยห้าธันวาคม
ก็ไปซื้อของที่ตลาดมาเอามาทำขนมจีนน้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นปลาให้กับสามีกินนะฮะ
สามีชอบทานแล้วก็โทรเรียกลูกสาวมาเป็นลูกสาวคนโตอยู่บ้านอีกหลังนึง
ให้มาช่วยกันทำ ทำจนเสร็จนะฮะห้าโมงเย็นทำเสร็จ
ลูกสาวก็ไปตักขนมจีนน้ำยาป่าที่มีลูกชิ้นปลามาให้กับพ่อกิน
ขณะที่กินคำแรกไปนะครับสำลักเลยฮะ สำลักตั้งแต่คำแรกเลยนะครับ
ก็ช่วยกันนะฮะทั้งลูกกับภรรยาก็ช่วยกันพยุงนายปัญญาเนี่ยยืนขึ้นนะครับ
พยายามล้วงคอลูกสาวก็พยายามทุบหลังเพื่อให้ลูกชิ้นเนี่ยออกมา
แต่ไม่สำเร็จครับนายปัญญา นอนฟุบไปนะครับหายใจไม่ออก
เกร็งหมดหน้าเขียวตัวเขียวนะครับก็เลยให้ลูกรีบไปตะโกนให้ข้างบ้านมาช่วย
โทรเรียกรถกู้ภัยกู้ภัยมาถึงช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ว่าช่วยไม่ทันฮะ เสียชีวิต
ภรรยาบอกว่านายปัญญาป่วยเป็นอมภาษณครึ่งซีกนะครับเป็นมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ปีที่แล้วไปตรวจพบนิ้วในไตปัจจุบันไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านภรรยากับลูกก็ช่วยกันดูแล
ที่ผ่านมาเวลากินอะไรก็มีอาการอาหารติดคอบ่อยนะฮะ
ระบบการกินระบบการย่อยเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับการกลืนอะไรพวกนี้
ก็ช่วยกันประถมพยาบาลได้เวลากินอะไรที่มันใหญ่เป็นชิ้น
ก็ต้องคอยใช้ช้อนหั่นให้เป็นชิ้นเล็กทุกครั้งก่อนจะกิน
เมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่า ลูกชิ้นปลาลูกนั้นเนี่ย นายปัญญากินลงไปทั้งลูกหรือเปล่า
ที่ภรรยาสงสัยนะฮะก็เลยติดคอจนเสียชีวิต
เขาก็ท่องให้ ตามเขาอะ แล้วแม่ก็พูดพูดแล้วบอกพ่อไปซะเถอะ
พ่อสบายไม่ต้องมาทุกข์ห่วง
เขาก็หลับตา รับรู้แล้ว รับรู้แล้ว
คือนายปัญญานอกจากอัมพาตครึ่งซีกแล้วก็มีอาการโรคประจำตัวหลายอย่างแล้วเนี่ย
ปีที่แล้วต้องเจาะหลอดลมรักษาอาการด้วยนะฮะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะทำให้อาหารติดหรือเปล่าเมื่อวานนี้
ส่วนลูกสาวนะครับลูกสาวอายุสามสิบเอ็ดนะครับบอกว่าเสียใจมาก
พ่อต้องมาจากไปในวันสำคัญก็คือวันพ่อ
และก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าตัวเองคือต้นเหตุทำให้พ่อต้องตายหรือเปล่านะครับ
ตอนที่เกิดเหตุก็พยายามช่วยกันแล้วนะครับแต่ไม่ทันจริงจริง
ระหว่างนั้นก็พยายามภาวนาตอนที่กู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจว่าพ่อต้องรอด
แต่สุดท้ายแล้วปฏิหารก็ไม่เกิดขึ้น
ถ้ามันไม่ไหวก็ไป ฉะนั้นคือพ่อก็เลยหลับตาลงแล้วก็ก็ไปอะ หรือว่าเข้ามาก็คือเอารู้สึกว่าผิดเราไปตักลูกชิ้นให้พ่อกินหรือเปล่าเนี่ยพ่อ กินเข้าไปจะติดคออะไรเงี้ยเหมือนคนนั้นคือคิดตัวเองว่า เราสับเพ่าไปหรือเปล่าเงี้ย ที่ไม่ได้ดูให้ดีอย่างเงี้ยเพราะว่าพ่อเราก็กินไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
ก็ มาถึงก็คือ นอน นอนแล้วไม่มีลมหายใจแล้วอะค่ะ
เพราะว่าช่วยกันทำกับแม่แต่ว่าเป็นคนตักให้พ่อกินคำแรกไง

กู้ภัยที่ไปช่วยนะครับบอกว่าพอแจ้งเหตุได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปยังบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ไปถึงพบว่านายปัญญาหมดสติไปแล้วหายใจอ่อนนะรวยรินก็ช่วยกันปั๊มหัวใจครึ่งชั่วโมงนะ
แต่ว่าช่วยไม่ได้นะฮะไม่สามารถยื้อชีวิตได้
ลูกชิ้นที่ผู้ตายกินเข้าไปเนี่ยตอนที่กู้ภัยไปช่วยเนี่ย
ลูกชิ้นมันไหลลงจากหลอดลมตกไปอยู่ที่กระเพาะอาหารแล้ว
แต่เนื่องจากผู้ตายอยู่ในภาวะขาดออกซิเจนเป็นเวลานานทำให้ขาดอากาศหายใจ
เกิดภาวะออกซิเจนหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านบึงนะครับ